ไปดูความคืบหน้าเรื่องของครูบาไก่ครับ
คู่หูโยมอุปถาคนะฮะของครูบาไก่
ยื่นหนังสือถึงท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
บอกขอให้ย้ายได้ไหมย้ายท่านผู้กำกับการที่จังหวัดขอนแก่นออกจากพื้นที่
คือเธอสองคนเนี่ยถูกหมายเรียกฮะ
เพราะไปแฉพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของครูบาไก่
ขณะที่คลิปร้อนล่าสุดครูบาไก่บอกว่าไม่ใช่ท่านครับ
ทีมข่าวเย็นไทยรัฐนะครับคุณผู้ชมลงพื้นที่ไปที่วัดป่าปฐมเทวารามนะครับ
บ้านป่าผุตะบนสวนหม่อนอำเภอมันจาคีรีจังหวัดขอนแก่นครับ
ก็เป็นวัดที่ครูบาไก่ท่านอยู่ที่นี่
โยมอุปถากทั้งคู่เนี่ยเอาคลิปที่ตั้งชื่อว่าตอกเสาเข็ม
มาเปิดโปรงเกี่ยวกับพระชื่อดัง
ครูบาไก่ท่านบอกว่าเคยมีลูกศิษย์นำคลิปดังกล่าวมาให้ดู
ซึ่งท่านก็เห็นแล้วขอยืนยันว่าไม่ใช่ท่าน
ซึ่งไม่นึกว่าทั้งคู่นะจะนำไปใช้เป็นหลักฐานพาดพิงถึงตัวท่าน
เช่นเดียวกับกรณีนะครับการตั้งที่พักสงฆ์และการสร้างวัดป่า
มีหลักฐานชัดเจนว่าดำเนินการอย่างถูกต้อง
และหากโยมอุปถากทั้งคู่มีหลักฐานอื่นก็เอามาแสดง
ควรนำมาอย่างเปิดเผยในคราวเดียวกันให้สิ้นสงสัยท่านว่า
ตอนเขามาอยู่มันก็มีหลักฐานทั้งหมดน่ะ
การที่เรามาเฮ็ดมาสร้างมาบุกเบิกเริ่มต้น
ก็ทุกอย่างมีหลักฐานทั้งหมด
อยู่ ก็ก็ก็เห็นแล้ว
มันก็บ่แม่นแหล้วมันเป็นคลิปผู้ใด
เฮาบ่รู้จักเฮาก็คิดว่าอยู่ว่าเขาเขาสิกล้าเอาไปออกบ่บ่แม่น
ของเราแหม มีหลักฐานมีหยังควรคุแนวอยู่ พอสิชี้แจงได้อยู่
ขณะที่ชาวบ้านในระแวกวัดรวมตัวกันหลายสิบคน
ห้อมล้อมครูบาไก่เอาไว้แล้ววิงวอนขอสื่อมวลชนนะฮะ
นำเสนอข่าวให้เป็นธรรมกับครูบาท่านหน่อย

และเปิดเผยเจตนาที่แท้จริงของคนร้องเรียนฮะ
ทนายธรรมราชนะครับซึ่งเป็นทนายความที่รับผิดชอบคดีให้ครูบาไก่
โพสต์เฟซบุ๊กภาพการประกาศรับบริจาคสร้างท้าวเวสสุวรรณณวัดครูบาไก่
ซึ่งบัญชีชื่อผู้รับบริจาคเป็นชื่อเดียวกับหนึ่งในสองโยมอุปถาก
แม้จะไม่มีการเปิดเผยนามสกุล
ทนายธรรมราชระบุว่าเข้าข่ายหลอกลวงประชาชนหรือไม่
เพราะว่ารับเป็นเจ้าภาพสร้างและไปรับบริจาคผ่านสื่อออนไลน์
ผู้รับเหมาทำงานไปสี่งวดแล้วยังจ่ายเงินไม่ครบ
แล้วก็ตั้งคำถามว่าเงินที่ผู้ศรัทธาโอนไปให้เอาไปทำอะไร
ล่าสุดให้หน่วยงานตรวจสอบแล้ว
ล่าสุดครับล่าสุดของล่าสุดเลยบุ๋มอิ๊กคิว
โยมอุปถากเนี่ยไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ไปยื่นหนังสือถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับ
ให้พิจารณาย้ายผู้กำกับการสพมันจาคีรีที่ขอนแก่น

ทั้งที่เธอเนี่ยเปิดหลักฐานแต่กลับถูกแจ้งความดำเนินคดีกลับ

จึงเรียกร้องให้ตำรวจทำตามกฎหมายอย่างโปร่งใส
เพราะว่าเกรงว่าจะมีอิทธิพลในพื้นที่กลั่นแกล้งพวกเธอครับ
ก็กระทำความผิดโดยมิชอบ ซึ่งข้อหาที่เราได้แจ้งก็คือฉ้อโกงประชาชนนะคะ
เหมือนอย่าง สถานะที่ท่านอย่างพวกวัดวาอารามอย่างนี้
มีการจะก่อตั้งจะก่อสร้างเสร็จภายในอันนี้
ก็คือไม่เสร็จตรงกำหนดที่ได้พูดไว้
เงินญาติโยมที่ทำบุญมาเงินไปไหน
ทั้งสองคนนี้ยังยืนยันที่จะเดินหน้าเคลื่อนไหวต่อไป
เพราะว่าต้องการให้สังคมร่วมกันตรวจสอบพฤติกรรมของครูบาไก่
ว่ายังมีหลักฐานอีกหลายอย่าง

ไม่ใช่เรื่องขัดแย้งส่วนตัวหรือเรื่องของผลประโยชน์ครับ